ตอนนี้หลายจังหวัดในพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยน่าเป็นห่วงมากนะฮะ
เชียงใหม่ เชียงราย แล้วก็อีกหลายต่อหลายจังหวัด อื
เขาเจอทั้งฝุ่นเจอทั้งลูกเห็บแล้วก็กลับมาเจอฝุ่นอีก
ดูครับตรงนี้ครับคุณผู้ชมคุณขวัญครับ
สูงสุดในประเทศไทย ตัวเลขฝุ่นก็สูงครับ อุ๊ย โอ้โ
ตรงนี้ยังเห็นว่าเป็นสีแดง แต่จริงๆแล้วในบางระบบเนี่ยขึ้นม่วงแบบม่วงเข้มเลยอะ ค่ะ
เพื่อนผมเป็นหมอที่เชียงราย ข้างนอก ห้าร้อย กว่า เป็นพิษต่อสุขภาพมาก ค่ะ อืม
ในบ้านมีเครื่องฟอกอากาศ ร้อยกว่าครับ และขนาดมีเครื่องฟอกอากาศ ค่ะ ขนาดอยู่ในบ้านเหรอคะ
คุณดูครับไม่หนักได้ยังไงนี่คือภาพบรรยากาศที่เชียงรายครับ
แม่สายจังหวัดเชียงรายปกคลุมด้วยหมอกควันไฟป่าแล้วบางช่วงท้องฟ้ากลายเป็นสีส้ม
ควันบางส่วนมาจากการเผาพวกวัสดุการเกษตรด้วยทั้งจากในฝั่งเราและเพื่อนบ้าน
กลางวันขับรถคุณจะเห็นแบบนี้เลยนึกว่าหมอกไม่ใช่ครับนี่คือฝุ่นควันฮะ
ไกลสุดแค่นั้นมองไปกว่านั้นก็มองแทบไม่เห็นและอันตรายด้วยนะครับ
อ้าวขยับต่อครับเมื่อกี้เชียงราย ไปดูกันต่อครับที่พะเยาฮะ ร้อยสิบ สอง ก็ยัง ค่ะเป็นไงคะ ร้อยสิบสองอืม
อบเผาป่ารวมไปถึงเศษวัสดุการเกษตรครับ
ควันลอยมาจากพื้นที่ข้างเคียงก็มี

กระทบต่อสุขภาพโดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงเด็กคนเฒ่าคนแก่

ที่เชียงใหม่ที่ก่อนหน้านี้เจอพายุลูกเห็บ ล่าสุด อา

ก็กระทบต่อสุขภาพนะครับโดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงเด็กเล็ก
คนเท่าคนแก่คนที่มีโรคประจำตัว
จุดความร้อนจากการเผาพบ สองร้อยยี่สิบเอ็ด จุดครับ
เป็นเมืองท่องเที่ยวที่คุณภาพอากาศยอดแย่ครับ
ยอดแย่สูงสุดของโลก
คุณภาพอากาศเมื่อตอนช่วง สิบ โมงที่ผ่านมา
นี่คือพื้นที่ภาคเหนือ จากเหนือขยับไปอีสานหน่อยครับ
อีสานเองเจอทั้งร้อนและเจอทั้งฝุ่นครับ
ไปที่หนองคาย หนองคายตัวเลข สามร้อย นะครับ เนี่ยครับ
แล้วช่วงนี้เนี่ยโอ้โหคือออกนอกบ้านก็เจออากาศร้อนแผดเผา
อำเภอรัตนวาปี พลพิสัย สังคม สามอำเภอครับ

เผชิญปัญหาหมอกควันลอยมาจากเพื่อนบ้านด้วย

เป็นอีกหนึ่งจุดที่เวลาเราจะไปดูบั้งไฟ

บึงการไปดูบั้งไฟเอ่ยไปดูถ้ำนาคีนาคาอะไรต่างๆ
บึงกาฬครับเผชิญปัญหาหมอกควันไฟป่าปกคลุมพื้นที่
การมองเห็นดูสิฮะมองไกลนั่นก็มองไม่ค่อยชัดนั่นน่ะ
เดินเรือต้องระมัดระวังในแม่โขงครับ
นี่ฮะเรือข้ามฟากนี่อันตรายเหมือนกันนะครับเนี่ย
ชาวบ้านตอนนี้ได้แต่อ้อนวอนภาวนา
ขอให้ฝนตกเร็วๆเถอะและตกแบบพอดีนะ ค่ะ
เอาแบบตกหาใหญ่และกลายเป็นว่าเกิดภัยพิบัติตามมา
ไม่เอาแล้วนะฮะชาวบ้านบอกว่าขอตกมาไล่ฝุ่นหน่อย
กรมอุตุบอกว่าช่วงนี้ภาคเหนือภาคอีสานกลางตอนบน
จะมีฝุ่นสะสมครับเกณฑ์คือปานกลางถึงค่อนข้างมาก
และอุณหภูมิสูงสุดถ้าหากว่าไปวัดกันดูเนี่ยนะครับ
ตอนบนของประเทศเพชรบูรณ์ใน สี่สิบเอ็ด องศา

แล้วพยากรณ์ต่อครับในแต่ละภาค
จากภาคเหนือเพชรบูรณ์กับลำปางที่ร้อนมาก
อีสานเลยและอุดรครับ
อุณหภูมิสูงสุด สี่สิบเอ็ด องศา
ขยับลงมาตอนกลางของประเทศ
ลพบุรีอุณหภูมิสูงสุด สี่สิบเอ็ด องศา

ว่าอุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบเก้า องศาสูงสุด

ก็เจออุณหภูมิสูงถึง สามสิบแปด องศาเซลเซียสนะครับ

พยากรณ์อากาศครับ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า มีนาคมนี้ประเทศไทยเตรียมความพร้อมนะฮะ
คาดว่าอาจจะมีฝนตกพายุฤดูร้อน
ดังนั้นขอให้ระมัดระวังด้วย

ช่วยชะล้างฝุ่นในช่วงนี้ให้มันเบาบางลงไปนะครับ